โดยเรื่องนี้ค่ะตอนที่กระแสโหมหนักเธอได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อไปนะคะ
ล่าสุดค่ะก็ยอมเปิดใจเคลียร์เรื่องนี้แบบชัดเจนแล้ว
ด้วยการยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเธอกับหนุ่มพิษในช่วงนั้นนะเป็นแค่เพื่อนกันมาตลอดค่ะ
คือมิ้นท์กับพีชเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันเลย ไม่ได้มีการพัฒนาใด
แล้วมินว่าเหตุการณ์นั้นมันน่าจะเกิดมาจากความเข้าใจผิด
ซึ่งมิ้นก็ไม่อยากจะออกมาแล้วเดี๋ยวจะดูแบบเฮ้ยร้อนตัวหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเรา
อย่างเหตุการณ์ที่มันโดนหยิบเอามาพูดอีกมันคล้ายกับที่มิ้นเคยเจอ
แต่มันโดนพูดไม่หมดมันก็เลยทำให้ความจริงมันบิดเบือนไป
คือเรื่องมันแบบนานมากแทบจะลืม
แล้วคือสิ่งที่ออกมาพูดตอนนี้ได้ก็คือมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่
แล้วมิ้นไม่ได้เป็นมือที่สามไม่ได้ทำให้เขาเลิกกัน
เอาละจ้ะจบนะคะสำหรับแฮชแท็กนี้ต่ำตมไม่หยุด
คนที่ถูกพาดพิงออกมาพูดกันหมดแล้วนะคะ
บอกเลยว่าไม่ได้เป็นมือที่สามของใครนะคะคุณ
มันก็ต่อมาเลยนะกับแฮสแท็กต่อไปก็คือป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นนั่นเองค่ะ
จากบุคคลต้นเรื่องแล้วนะคะอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามาโยงใยในเรื่องนี้ก็คือ
ดีเจเอกกี้ค่ะที่ดันโพสต์ข้อความกำติดจรวดลงใน ไอ จี

เลยถูกเมาส์ไปว่าเป็นการจิกกัดไปยังป้าซุ่มคนในข่าวหรือเปล่า

ดิฉันเงยหน้าไปดิฉันตกใจอันนี้พี่เอกกี้ใช่ไหมคะ
พี่เอกกี้ค่ะคุณอันนี้ไปเออ
พี่เอกจัดเต็มมากเลยนะคะคุณ

เป็นการไปจิกกัดใครหรือเปล่าค่ะคุณ
แต่ว่าเจ้าตัวนะแจงผ่านไอจีส่วนตัวว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
แล้วก็ขอมาพูดชัดก่อนหน้าสื่อแบบเคลียร์อีกครั้งนะคะ
ไหนจะพูดแล้วแต่งหญิงมาสัมภาษณ์กันไปเลยค่ะพี่

มักจะลงอะไรที่มันเป็นแง่คิดอยู่แล้ว

พี่ไม่รู้หรอกแฮชแท็กอะไรมาแรงอะไรมาค่อย

ประมาณสองปีเลยนะแต่ทำไมทุกคนถึงโยงใหญ่
แล้วก็คิดว่าเรามีปัญหาอะไรอย่างนี้ฮะ

ถ้าเราไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ฮะ

บอกตรงนี้ได้ไหม
อไม่มีอะไรนะเจ๊ ใช้งานได้
ไม่ใช่งานได้ ไม่มีอะไรก็ยังเป็นห่วง